คุณผู้ชมมีเรื่องขนหัวลุกมาเล่าให้ฟังนะคะ
เกิดขึ้นที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ
พี่สาวฝันถึงน้องสาวบอกว่าน้องสาวมาเคาะประตูบ้าน สองถึงสาม ครั้ง
เปิดประตูให้จู่น้องสาวก็หายไปเลยนะคะ
จากความฝันในที่สุดกลายเป็นความจริง
เพราะว่าสักพักหนึ่งหลังจากที่ตื่นจากความฝัน
ตำรวจโทรมาแจ้งบอกว่าน้องสาวกระโดดสะพานฆ่าตัวตายเสียชีวิต
แม่น้ำเจ้าพระยาที่จังหวัดนนทบุรีแบบนี้
ตำรวจภูทรเมืองนนทบุรีนะคะไปตรวจสอบศพลอยน้ำเป็นผู้หญิงมาติดมาติดอยู่ใต้ถุนบ้าน
ริมแม่น้ำเจ้าพระยาภายในซอยพิบูลสงครามเจ็ดทับ
เมื่อวานนี้ช่วงเย็นทีมอาสากู้ภัยนำศพขึ้นมาบนฝั่งบริเวณท่าน้ำ
วัดปากน้ำนนทบุรีมาตรวจสอบสภาพศพนะคะ
พบว่าศพสวมเสื้อยืดแขนสั้นสีดำกางเกงยีนสีขาวขายาว
จากการตรวจสอบภายในตัวพบเงินสดบัตรประจำตัวประชาชน
ระบุชื่อนางวิภาวันสุจิระวงอายุห้าสิบเจ็ดปี
สินทั้งหมดถูกบรรจุในถุงพลาสติกใส่กันน้ำอย่างดีค่ะ
ก็ตรวจสอบเบื้องต้นไม่พบร่องรอยบาดแผลหรือการถูกทำร้าย
ว่าผู้ตายเสียชีวิตมาแล้วหนึ่งวัน
สักพักหนึ่งนางศรีศุกร์สุขจิระวงอายุหกสิบปีพี่สาวของผู้ตายมาถึงจุดเกิดเหตุ
เล่าให้ฟังบอกว่าน้องสาวผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นเซลล์ขายขายเครื่องมือแพทย์
หายตัวออกไปจากบ้านตั้งแต่ช่วงเย็นของวันที่สองกันยายนที่ผ่านมา
ก่อนหน้านี้น้องสาวไม่เคยบ่นไม่เคยเล่าว่ามีปัญหาอะไรให้ฟัง
แต่รู้ว่าน้องมีโรคประจำตัวแล้วก็ป่วยเป็นโรคซึมเศร้ารักษามาแล้วหนึ่งปี
นางศรีศุกร์พี่สาวของผู้ตายเล่าต่อบอกว่าช่วงตีสี่ช่วงเช้ามืดของเมื่อวานเนี่ย
ได้ยินเสียงน้องสาวเนี่ยมาเคาะประตูฝันแบบนี้นะคะ
ได้ยินเสียงน้องสาวมาเคาะประตูบ้านแล้วก็ร้องเรียกชื่อเธอประมาณ สองถึงสาม ครั้ง
เดินไปเปิดประตูบ้านให้แต่พอเปิดประตูออกมากลับไม่เห็นน้องสาว
กระทั่งตอนเย็นตำรวจโทรมาแจ้งบอกว่าน้องสาวเนี่ยเสียชีวิตแล้วนะ
ก็เลยเดินทางมาที่จุดเกิดเหตุมาดูศพ
เรื่องต้นตำรวจสันนิษฐานว่าผู้ตายน่าจะมีปัญหาส่วนตัว
ก็เลยคิดสั้นกระโดดแม่น้ำเจ้าพระยาหวังฆ่าตัวตาย
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะต้องไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ว่าสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยเกิดจากอะไรกันแน่นะคะ